คุณผู้ชมฮะแต่เริ่มต้นกันที่เรื่องของอุบัติเหตุครับ

ภาวะตื่นขึ้นมาเลยเพราะว่าเสียงดังโครมเลยนะฮะ
รถยนต์คันหนึ่งพุ่งเข้ามาชนรั้วบ้าน
โอ้โหคุณดูสิมาจากไหนก็ไม่รู้ฮะ
พุ่งมาชนรั้วเกือบจะทะลุกำแพงบ้านอยู่แล้ว
เขาถึงเรียกว่าอุบัติเหตุไม่เลือกที่ไม่เลือกเวลาเลยนะคะ

หนีตายกันโอละหมาเลยวิ่งออกมาดูอ้าว

เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ตำรวจสพกบินบุรีได้รับแจ้งฮะเกิดอุบัติเหตุ
รถเก๋งพุ่งเข้าชนบ้านเรือนของประชาชนพังเสียหาย
หมู่หกบ้านตรอกปลาไหลตำบลย่านรีอำเภอกบินบุรี

ที่เกิดเหตุก็เป็นบ้านปูนชั้นเดียว
ขับมาคนเดียวแล้วก็บอกสื่อมวลชนนะ

แล้วก็ไม่เปิดเผยอะไรทั้งสิ้นไม่ขอพูดอะไรทั้งสิ้นเลยนะฮะ
สอบสวนเบื้องต้นนะครับทราบว่าขณะเกิดเหตุ
เจ้าของบ้านแล้วก็เพื่อนบ้านก็กำลังนอนหลับอยู่นะครับ
หลังจากนั้นได้ยินเสียงดังสนั่นลั่นข้างนอกบ้านเลยนะฮะ

แล้วก็วิจารณ์ไปต่างนานาแล้วครับ
ตำหนิผู้หญิงสาวคนขับที่แสดงกิริยาไม่ดีนะครับ
เพราะว่านอกจากจะไม่พูดคุยแล้วไม่เปิดเผยแล้ว
ยังไม่อยากให้ใครเข้ามาพูดกับเธอด้วยนะฮะ
ตรงจุดเกิดเหตุเป็นหน้าบ้านหลังดังกล่าว
ซึ่งเป็นทางโค้งสามแยกพอดิบพอดีเลยนะครับ
ก็พบรอยรถเก๋งเป็นรอยเบรกฮะลากเป็นทางยาวเกือบสิบเมตรครับ
คนขับผู้หญิงไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ตอนหลังเจ้าตัวให้การกับตำรวจว่าขับมาถึงที่เกิดเหตุ
จังหวะนั้นคือมันเป็นช่วงของหักเลี้ยวคุณช่วงโค้งนะ

หักเลี้ยวและเป็นจังหวะที่เธอหักเลี้ยวไม่ทันนะครับ
ก็เลยไม่รู้จะยังไง ตัดสินใจฮะ
มันต้องขับตรงไปข้างหน้าอย่างเดียวเลย
แล้วก็ตรงไปพุ่งชนกับรั้วเหล็กของบ้านหลังนี้นะครับ
แล้วก็รถก็เกยขึ้นไปทางหน้าบ้านพอดีฮะ
บอกว่ายังนับว่าโชคดีที่รถไม่พุ่งทะลุเข้าไปในตัวบ้าน

และอาจจะทำให้คนขับเองได้รับอันตรายบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็คนในบ้านที่พักอาศัยอยู่ในบ้านเนี่ย
อาจจะได้รับอันตรายเช่นเดียวกันนะครับ
ด้านของนายอรุณเอื้อเฟื้อเจ้าของบ้านก็บอกว่า
ตอนนั้นกำลังนอนหลับพักผ่อนอยู่ในบ้าน

ตัวบ้านสั่นสะเทือนไปทั้งหลังเลยคุณ

จากนั้นก็รีบลุกออกมาดูเลยนะฮะ
ออกมาดูก็พบว่ารถเก๋งพุ่งชนรั้วบ้าน
แล้วก็มาเกยอยู่ที่หน้าประตูบ้าน
ตกใจมากครับภรรยากับลูกและคนแก่ในบ้านเนี่ย
ก็ตื่นตระหนกตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเหมือนกัน
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนขับรถ
ถึงได้ขับพุ่งมาเสยบ้านของเขาเองแบบนี้นะครับ
ทั้งที่จริงแล้วเขาบอกว่าคนขับรถคนนี้

นะครับส่วนคืนก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ก็มีอุบัติเหตุลักษณะคล้ายกันคือมีรถ
พุ่งชนเสาไฟฟ้าแรงสูงหน้าบ้าน
เสาไฟฟ้าแรงสูงหักมาแล้ว
ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
แล้วก็กลัวว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะฮะ
แต่ชาวบ้านเองเขาก็บอกว่าจุดนี้มันอาจจะเป็นช่วงโค้งอันตราย

หรือว่าจุดหักจุดเลี้ยวอะไรเนี่ยนะครับ
อาจทำให้คนที่หนึ่งถ้าไม่คุ้นชินเส้นทาง

อาจจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ได้นะครับ

คนขับรถมาก็อ้างว่าเป็นญาติกับนายตำรวจใหญ่
เป็นอดีตผู้กำกับบอกว่าชนจริงรับผิดชอบ

ส่วนคนที่ไม่เกี่ยวไม่ต้องมายุ่งเรื่องนี้เลย
เธอบอกเดี๋ยวเธอรับผิดชอบกับบ้านหลังนี้เอง

ความเสียหายเดี๋ยวถ้ามีประกันมีอะไรมาชดใช้อะไรเนี่ย

อ่านะฮะก็ต้องให้เขาแสดงความรับผิดชอบกันไปนะ

ล่าสุดค่ะทราบชื่อสาวคนที่ขับรถเก๋งแล้วนะคะ
คุณอรวรรณวิวัฒน์พงศ์วิวัฒน์พงพันธ์
ซึ่งมีอาการอันนี้ตามรายงานข่าวนะครับ
บอกว่ามีอาการคล้ายกับเมาสุรา
แสดงความไม่พอใจโวยวายอ้างตัวเป็นญาติในตำรวจอดีตผู้กำกับ

เขาบอกว่าเขารู้จักกับ ตำรวจผู้ใหญ่

ตำรวจตอนนี้ได้นำรถเก๋งไปเก็บรักษาเป็นของกลางนะครับ
แล้วก็นำตัวนางสาวอรวรรณไปตรวจหาปริมาณแอลกอฮอล์นะฮะ
ซึ่งตำรวจบอกว่าคือมันต้องรอผลเจ็ดวัน

มันก็ต้องคงตรวจระดับเลือดเลยนะ

เพราะจริงนะถ้าเป่ามันก็พอจะรู้นะ

แต่ว่าถ้าเกิดว่าตรวจเลือดเนี่ยก็ต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่ง ใช่นะครับด้านของ
เจ้าของบ้านนะฮะตอนนี้เก็บข้าวเก็บของเลยฮะแล้วก็สิ่งที่มันเสียหายกระจัดกระจายอยู่หน้าบ้าน
แบบนี้แล้วก็ให้ช่างมาประเมินความเสียหาย
แล้วก็ต้องรอการเจรจากับนางสาวอรวรรณ
คู่กรณีที่ขับรถพุ่งชนบ้านของเขาต่อไปด้วยนะครับ